วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดเราจะมาพาไปดู
นะห้านางเอกที่ไปทำตามมาแล้วปั๊ว

มาดูกันต่อกับสาวคนนี้หมวยเหมือนกันยิปโซจำได้ไหมตอนนั้นน่ะที่นางบอกว่าหนูมีปัญหาเรื่องแต่งหน้าตั้งแต่น่าบอกว่าหนูหน้าง่วงตลอดเวลาเล่นไม่อ่านแต่คือยิปโซคือเปลี่ยนไปอีกแนวนึงเลยนะเพราะก่อนนั้นเขาก็หมวยอินเตอร์พอมาแบบมีชั้นตาก็ดูหวานขึ้นถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องงานแส
ถาคุณผู้ชมค่ะตอนแรกก็เอ๊ะทำเหรอพอมาดูภาพเก่าเออ
แฟนเก่าคุณคริสเข้ามาอยู่กับน้องมิวนิษฐานะคะ
แต่ว่าก็สวยขึ้นสวยจริงคุณผู้ชม
และอันดับหนึ่งแน่นอนคนนี้ น้องเต้ยจรินพรนั่นเองนะคะ คือคุณผู้ชมขาเมื่อก่อนนี่หมวยมาก
ทิฟเฟรชชี่ของเรา ถูกต้องคือหมวยมันแบบ original มากนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพแบบว่า
คือยุคเด็กดีอะเว็บเด็กดีเนาะสวยสดใส
พอทำตาเข้ามานะคะบล็อกตาชัดเจนมากคุณผู้ชม
แล้วก็หลายคนก็เมาส์มอยจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคือนางทำมาแล้วตั้งแต่สมัยก่อน
หน้านี้ original ใช่นะคะ ว่าน้องก็แก้แล้วแก้อีก แต่ว่าแก้แล้วสวยก็แก้ไปเถอะ
ใช่ทำออกมาแล้วสวยจริงนะคะเราก็ว่ากันไปเรื่องศัยกรรมนะคะ
ก็เลือกหมอเลือกค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ทำเอาให้มันเหมาะกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
วันไหน ดิฉันว่าทำเป็นสกู๊ปดีกว่าว่าตั้งแต่หัวจะหลดเท้ามาคุณแจ๊กกะรีนทำอะไรมาบ้าง สวยมากเลย
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย น่าจะได้ครึ่งชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมค่ะ